จังหวัดสงขลาครับเกิดอุบัติเหตุอย่างที่ผมนำเรียนเอาไว้
มอเตอร์ไซค์มาล้มกันระเนละนาดเลยคุณพระราพร
เพราะว่ามีน้ำมันมันเคลือบผิวถนนอยู่เห็นไหมครับ
นี่เพิ่งล้มเลยฮะยังมีร่องรอยอยู่เลยโอ้โหนี่ลอยลอยล้อเลยค่ะ ครับ
สดสดร้อนเลยคือน้ำมันมันหกจากรถกระบะ
ถ้าใครเคยขับรถบนถนนที่เคลือบน้ำมันจะรู้ผมเคยโดนอยู่
ไปสะกิดแท็กซี่เขาเหมือนกันเพราะมันควบคุมไม่ได้เลยฮะค่ะ

ใช่ครับตำรวจสพเมืองสงขลานะครับ
เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยายนลื่นล้มกันหลายคันเห็นไหมฮะ
ใกล้ห้าแยกน้ำกระจายถนนกาญจนวานิชฝั่งขาเข้าเมืองสงขลาครับ
ตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลาที่เกิดเหตุพบคราบน้ำมันตกอยู่เต็มพื้นถนนนะครับตั้งแต่ร้านทองทวีทรัพย์เยาวราชนะไปโน่นคนพื้นที่ก็รู้ไปถึงธนาคารกรุงเทพนู่นน่ะ ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยเมตรครับ
สี่คันมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่แล้วก็พลเมืองดีก็เข้าไปประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงมาแล้วนะครับ
ก็เอาทรายหลายกระสอบเลยนะครับมาเทนะฮะ
บนพื้นผิวถนนเพื่อป้องกันอุบัติเหตุส่งผลให้การจราจรติดสิครับ
ติดไประยะทางประมาณห้ากิโลเมตรนู่นนะฮะท้ายแถวอยู่นู่นน่ะ
ตำรวจจราจรเร่งระบายรถทั้งหมดนะครับเพื่อให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว
เนี่ยฮะจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเจอครับเจอรถคันต้นเหตุ
คือทำน้ำมันรั่วลงพื้นถนนนะฮะ เป็นรถกระบะอิซูซุสีขาวสี่ประตู
ไม่ทราบทะเบียนนะครับทำน้ำมันไหลลงพื้นถนนครับ
จากท้ายกระบะเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบแล้วครับ
แล้วก็จะติดตามคนขับรถกระบะมาดำเนินคดีต่อไปนะฮะ
ถ้าคุณผู้ชมทราบแล้วอยู่ที่นะครับสงขลาตรงบริเวณนี้นะฮะ
ระวังหน่อยนะครับเพราะว่าแหม่ ก็ไม่รู้ว่ามันยังลื่นอยู่หรือเปล่า ใช่
วิ่งไปถึงไหนก็ไม่รู้นะคะรถคันนั้นรู้ตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ